บรรยากาศที่วัดพระธรรมกายในช่วงเช้ากันหน่อย

ที่อยู่บริเวณตลาดกลางคลองหลวงและอยู่มาหลายวันแล้วนะคะ
ยังอยู่ในอิริยบทของการพักผ่อน
ขณะที่เจ้าหน้าที่วางกำลังเพิ่มเติมนะคะ

คุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามานะคะจากในพื้นที่

แม้ว่าเช้าวันนี้จะยังไม่มีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นในบริเวณนี้นะคะ
แต่จากการสังเกตการณ์ก็จะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่ได้เพิ่มกำลัง
ในการป้องกันพื้นที่เพิ่มเติมบริเวณประตูห้าวัดพระธรรมกายครับ
เจ้าหน้าที่ยังคงวางกำลังปิดกั้นพื้นที่บริเวณประตูห้าวัดพระธรรมกายอย่างหนาแน่นนะครับ
ซึ่งจากการสังเกตการณ์วันนี้ก็พบว่ามีการตั้งเต็นท์บริเวณนี้เพิ่มเติม
ซึ่งคาดว่าอาจจะมีการเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่มาอีกหนึ่งชุดครับ
ทำให้บริเวณนี้มีการตรึงกำลังเจ้าหน้าที่เพื่อป้องกันทางเข้าออกของวัดเกือบหนึ่งร้อยคนแล้ว
ส่วนประเด็นที่ต้องจับตามองวันนี้คือกรณีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
จะตัดสินใจเดินหน้าปฏิบัติการเข้าตรวจค้นพื้นที่อาคารบุญรักษาอีกครั้งหรือไม่นะครับ
หลังจากที่มีการตรวจสอบภาพถ่ายทางอากาศและพบว่ามีการขุดร่องน้ำเพื่อสกัดกั้นยานพาหนะ
และมีถังน้ำมันขนาดใหญ่วางเรียงรายในพื้นที่จำนวนหนึ่ง
ซึ่งทำให้มีการตั้งข้อสังเกตว่า
วัดพระธรรมกายมีความพยายามในการป้องกันอาคารบุญรักษามากเป็นพิเศษ
และสงสัยว่าจะมีการปิดบังความลับอะไรบางอย่างภายในอาคารแห่งนี้ครับ
ขณะที่พระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
ที่ไม่ปรากฏตัวต่อสื่อมวลชนมากว่าหนึ่งสัปดาห์แล้ว
ยังยืนยันว่ายังอยู่ภายในวัดนะครับและไม่ได้หลบหนีไปไหน
โดยอยู่ระหว่างการปรึกษากับทีมทนายความเพื่อขอเข้ามอบตัวภายในสัปดาห์นี้
ส่วนที่ตลาดกลางคลองหลวงวันนี้ต้องติดตามดูว่าในเวลา เก้านาฬิกา
พระประหลัดเสกสรรอัตตธโมจะเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหา
ฝ่าฝืนคำสั่งหัวหน้าคอสชตามที่ได้แถลงข่าวไว้ก่อนหน้านี้หรือไม่ครับ
ซึ่งเบื้องต้นก็ยืนยันว่าจะไม่มีการลาสิกขาและพร้อมทำตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ทุกประการ
อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญวันนี้นะครับก็คือกรณีที่นายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเมื่อวานครับ
โดยกล่าวถึงขั้นตอนหลังจากที่มีการถอดสมณศักดิ์พระธรรมชโยว่าต่อไปนี้เป็นเรื่องของพระเป็นเรื่องของมหาเถรสมาคมนะครับ
ที่เปรียบเสมือนศาลพระที่จะต้องพิจารณาขั้นตอนต่อไปว่าจะดำเนินการอย่างไร
ซึ่งต้องติดตามควบคู่ไปกับท่าทีเคลื่อนไหวของเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี
ที่ได้มีความพยายามเข้าไปเจรจากับพระสงฆ์ที่ชุมนุมอยู่บริเวณตลาดกลางคลองหลวง
เพื่อนิมนต์กลับวัดต้นสังกัดซึ่งมีการเจรจาสองครั้งที่ผ่านมายังไม่ประสบผลสำเร็จแต่อย่างใดครับ
ส่วนในช่วงเย็นวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกานะครับ
วัดพระธรรมกายก็จะมีการแถลงข่าวเรื่องจุดยืนของวัดพระธรรมกายที่บริเวณประตูห้าด้วยอีกด้วยครับ
ซึ่งยังคงต้องติดตามสถานการณ์บริเวณวัดพระธรรมกายอย่างใกล้ชิดนะครับ
ซึ่งวันนี้เองเป็นปฏิบัติการที่เข้าตรวจค้นเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วครับ
ซึ่งทีมข่าวยังคงเกาะติดสถานการณ์และจะรายงานกลับไปยังสถานีทันทีหากมีความเคลื่อนไหวใดๆเกิดขึ้นครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายครับ